แล้วก็มีการข่มขืนสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ

พ่อสารภาพแล้วว่าเป็นคนข่มขืนลูกของตัวเองนะครับ
ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
ออกมายืนยันนะครับว่าพ่อของเด็กหญิงวัยแปดขวบ
สารภาพว่าข่มขืนลูกของตัวเองจริงอ้างว่าเพราะเสพยาบ้า
วันนี้พยายามจะผูกคอตายจากความเครียดแต่ว่าตำรวจนั้นช่วยได้ทันนะครับ
พลตำรวจโทวิรพงศ์ชื่นพักดีผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
แถลงความคืบหน้าของคดีมอบยาเสพติด
เป็นการมอมยาเสพติดและข่มขืนเด็กหญิงวัยแปดขวบ
หลังศาลจังหวัดอนุมัติออกหมายจับนายกิติศักดิ์ทองย้อยอายุ สามสิบสาม ปีเมื่อวานนี้ครับ
จากพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และก็ดำเนินการจับกลุ่มในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
ก่อนนำตัวไปสอบสวนแม้เบื้องต้นนายกิติศักดิ์ปฏิเสธ
แต่สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพว่ากระทำชำราวลูกสาวจริงครับ
เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองตรังเอาไว้ก่อน
จากนั้นช่วงเช้ามืดนายกิติศักดิ
ดึงเชือกกางเกงกีฬาที่ใส่อยู่ออกมาครับ
แล้วก็ใช้ผูกคอของตัวเองกับก๊อกน้ำในห้องขัง
ก่อนตำรวจไปพบและช่วยชีวิตเอาไว้ทัน
ขณะที่อาการปลอดภัยแล้วครับยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ตรัง
พลตำรวจโทวิรพงศ์กล่าวว่าเบื้องต้นนั้น
นายกิติศักดิ์รับว่าก่อเหตุเสพสม
เสพก่อเหตุเสพยาบ้านะครับ
ก่อนจะเข้าไปนอนกับลูกสาวแล้วก็ก่อเหตุขึ้นมาครับ
ตัวนายกิตติศักดิ์นะครับ รับว่า รับว่าก่อนเกิดเหตุได้มีการเสพยาบ้านะครับ
เสพยาบ้าแล้วก็ เข้าไปนอนกับเด็กหญิงเอ
ซึ่งเป็นห้องนอนรวมซึ่งเขาใช้นอนตามปกติ
แล้วก็ได้รับว่าด้วยฤทธิ์ของยานะครับก็ก่อ

ทางตำรวจก็คาดนะครับว่าหลังจากนายกิติศักดิ
ควบคุมตัวนั้นมีความเครียดค่อนข้างสูงมากครับ
ขณะที่สอบสวนก็มีอาการเกร็งแล้วก็ร้องไห้
เป็นสาเหตุให้พยายามจะผูกคอตัวเองกับก๊อกน้ำในห้องขัง
หลักฐานสำคัญก็คือว่ามีผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ครับ
ซึ่งไปตรงกันกับของนายกิติศักดิ์เพียงคนเดียว
ซึ่งมีวัยรุ่นข้างบ้านอายุยี่สิบปีที่ถูกจับกลุ่มก่อนหน้านี้ด้วย
ซึ่งยังไม่มีหลักฐานเพิ่มเติมยืนยันว่าร่วมก่อเหตุด้วยหรือไม่
แต่ยังเหลือหลักฐานอีกหลายอย่างที่รอผลการพิสูจน์อยู่
รวมไปถึงสาเหตุที่ทำให้เด็กเสียชีวิต
ระบุว่ามีสารเสพติดเข้าไปในร่างกายจำนวนมากเกินไปครับ
ตำรวจจึงต้องสืบสวนสอบสวนต่อไปว่าใครเป็นคนนำยาให้เด็กกิน
เพราะจะถูกดำเนินคดีข้อหาเพิ่มเติมด้วยครับ